คุณผู้ชมมาดูมิจฉาชีพแสบมากเลยค่ะ
เกิดขึ้นอีกแล้วที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งไปทำบัตรประชาชนปลอม

ทำทีว่าตัวเองขายเครื่องสำอาง

ถามว่าแสบยังไงยังไม่หมดนะ
คือถ้าเกิดว่าให้โอนให้ลูกค้าหรือว่าเหยื่อโอนเงินเข้าบัญชีตัวเอง

ตำรวจไปสืบแป๊บเดียวรู้เลยนะคะว่าปลายทางคือใคร
ที่บอกว่าแสบก็เพราะว่าตัวเขาเองทำทีว่าไปซื้อทอง

แล้วให้ลูกค้าที่เป็นเหยื่อที่ไปสั่งเครื่องสำอาง

เอาให้เอาให้ร้านทอง เบี่ยงเบนเส้นทางการเงิน
ไม่ให้ตำรวจจับได้ง่ายเกินไป
นี่ค่ะคุณผู้ชมตำรวจนะคะก็คือพลตำรวจตรีพรมนัทเขต
หามคำภัยผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น
พร้อมกับตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองขอนแก่น
ก็มีการแถลงผลการจับกลุ่มผู้ต้องหาโจรแสบ
รายนี้ก็คือนายเอกชัยศรีอาจอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ
จับกุมได้เนี่ยคุณผู้ชมก็ทำชาร์จให้เห็นเลยนะคะ
ว่ามันเป็นยังไงแหมซับซ้อนเหลือเกิน
จับกลุ่มได้พร้อมกับของกลางเป็นเอกสารหลายรายการค่ะ
แล้วก็ใบขายส่งสินค้าเครื่องสำอาง
ซิมการ์ดโทรศัพท์บัตรประชาชน
ใบขับขี่ก็ปลอมนะคะระบุชื่อคุณผู้ชมฟังนามสกุลนะคะ

ก่อนหน้านี้นายเอกชัยผู้ต้องหารายนี้
ไปเปิดเฟซบุ๊กปลอมก็คือใช้ชื่อว่าคลังยาเพศัตริย์
อ้างบอกว่าตัวเองเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องสำอางอาหารเสริม
ราคาส่งถูกกว่าท้องตลาด
พอมีเหยื่อก็คือลูกค้าหลงเชื่อติดต่อเข้าไปซื้อเครื่องสำอาง
ก็จะมีการนัดหมายวันเวลาในการจ่ายเงินล่วงหน้า

ตัวเองทำทีเข้าไปซื้อสร้อยคอทองคำในร้านทองต่าง
มีการจองสร้อยคอทองคำที่มีราคาใกล้เคียงกับราคาเครื่องสำอาง
ที่เหยื่อหรือว่าลูกค้าสั่งเอาไว้
พร้อมกับขอหมายเลขบัญชีเจ้าของร้านทอง
แล้วให้เหยื่อที่ตัวเองหลอก
หลอกให้สั่งซื้อเครื่องสำอางให้สั่งซื้ออาหารเสริมเนี่ย

คำนวณเงินมาเรียบร้อยแล้วมันใกล้กัน
ใกล้กันแล้วตัวเองไปเอาทองออกมา
เอาทองออกมาเสร็จปุ๊บเอาไปขายค่ะ
เอาไปขายแล้วก็เอาเงินมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
ทีนี้มีผู้เสียหายเยอะเลยทีเดียวนะคะ
มีเจ้าของร้านขายเครื่องสำอางในจังหวัดอ่างทองเองก็หลงเชื่อนะคะ
สั่งซื้อสินค้าแล้วก็โอนเงินให้ตามที่ผู้ต้องหาแจ้งไว้
จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาท
แล้วก็มีผู้เสียหายในท้องที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วย
นะคะหลงเชื่อโอนเงินให้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท
ทั้งสองรายเจรจาซื้อเครื่องสำอางสำอาง
ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียค่ะ

ของยังไม่ได้ก็หวังจะได้เนาะคนขายนะ
ค้านี่เขาจะไปขายต่อใช่ไหมเพราะว่าเป็นลักษณะของการขายส่ง
เอกชัยน่าจะสำนึกผิดนะครับ
เพราะว่าล่าสุดได้ฝากเตือนนะคะ
ฝากเตือนไปถึงเจ้าของร้านขายเครื่องสำอาง
แล้วก็ผู้ต้องการที่จะซื้อเครื่องสำอางบอกว่า
ขอให้ติดต่อซื้อขายแบบเก็บเงินปลายทาง
หรือเห็นสินค้าก่อนแล้วค่อยจ่ายเงิน
อย่าเห็นแก่สินค้าราคาถูกที่มีการโฆษณา
สื่อสังคมออนไลน์แล้วก็โอนเงินไปง่ายดาย
เพราะอาจจะตกเป็นเหยื่อแบบนี้
ซึ่งร้านทองบางแห่งเนี่ยก็ไม่มีเรื่องของเครื่องตรวจบัตรประชาชนนะคะ
ก็จะง่ายต่อการใช้บัตรประชาชนปลอมในการก่อเหตุค่ะ
ส่วนร้านเครื่องสำอาง จุดอ่อนคือ กระแสราคาถูก
แต่สินค้าไม่ได้ ขอให้ได้สินค้ามาเพื่อราคาถูกแล้วมาขาย
แต่ความเป็นจริงแล้ว วิชาชีพมีหลายแบบ
แต่ถ้าเกิดว่าร้านเครื่องสำอางหรือคนที่สั่งออนไลน์
ของถึงจ่ายตังค์ กับเก็บปลายทางจะดีมากครับ
ขอบคุณเอกชัยข้อมูลแน่นมาก

เอกชัยผู้ต้องหานะคะบอกว่ามิจฉาชีพมีหลายแบบ

จากการตรวจสอบประวัติเอกชัยผู้ต้องหารายนี้แบบประวัติไม่ธรรมดา
เพราะว่าเคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้เนี่ย
มาแล้วหลายครั้งในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นจังหวัดอุดรธานีจังหวัดน้องคาย
มูลค่าความเสียหายก็กว่าหนึ่งล้านบาทนะคะ
รวมถึงก็มีหมายจับของศาลจังหวัดจันทบุรีอ่างทอง
พระนครศรีอยุธยาในคดีช่อกงมาแล้วด้วยนะคะ
พนักงานสอบสวนก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหา
คือใช้เอกสารราชการปลอมสร้างความเสียหายแก่ผู้อื่น
แล้วก็ควบคุมตัวเอกชัยไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ

จะได้ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับคนอื่นด้วย

บอกด้วยนะสำหรับใครที่จะซื้อเครื่องสำอางหลังจากนี้ไปนะคะ